ช่วงนี้มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับที่แข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์
รวมถึงข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไทยครับ
ไปดูคู่ที่แข่งขันจบไปแล้วนะครับ
เริ่มตั้งแต่ในเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ

และย้ายมาร่วมทีมเมืองทองแบบไร้ค่าตัว

การสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

สัญญาผู้ดูแลสิทธิประโยชน์ของบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคต

แม้ก่อนหน้านี้สัญญาฉบับดังกล่าวนั้น
จะระบุไว้ว่าจะหมดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ตาม
สาเหตุดังกล่าวตามที่สมาคมแจ้งก็คือสัญญาไม่เป็นธรรม
ต่อสมาคมและผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวนอกจากนี้ไม่มีกำหนดค่าตอบแทนที่ชัดเจนก็ต้องรอดูว่าการเจรจาหลังจากนี้สำหรับผู้ดูแลสิทธิประโยชน์จะเป็นอย่างไรต่อไปครับ